เอาจากวอด้านหลังนะคะสาวภาวะถูกขู่ฆ่า
เหตุตามผัวเหตุห้ามผัวเมียตีกัน

แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนไงก็ต้องเข้าไปช่วย
คือต้นเรื่องเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะ
ไปช่วยเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิง
เขาถูกฝ่ายสามีเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าอดีตสามีเนี่ยมาขอทวงคืนโทรศัพท์มือถือ
วงคืนอย่างเดียวไม่พอเป็นคำพูดไม่พอไง

ผู้หญิงคนนี้เข้าไปช่วยโดนไปด้วยค่ะ
เอาไปดู ใช่ค่ะ ให้ดูฮะ

เป็นคลิปต้นเรื่อง ผู้หญิงเนี่ยถูกอดีตสามีกำลัง
เนี่ยกอดรัดฟัดเบี่ยงอยู่แบบนี้ ส่วนนู้นฮะพลเมืองดีหรือเพื่อนของผู้หญิงเนี่ย ครับ
ใส่หมวกหน้านะ เอาน้ำร้อนสาดเลยคุณ
แต่พอเอาน้ำร้อนสาดตัวเองก็มือถูกน้ำร้อนร่วงเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ต้นเรื่องทั้งหมดนะคะที่อดีตสามีจะเข้ามาทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา
แต่เพื่อนเนี่ยเข้ามาห้ามไว้ถูกตบไปสองทีและถูกกระทืบซ้ำไปอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วเนี่ยถูกน้ำร้อนที่จะเอาไปสาดเขาเนี่ยลวกมือตัวเองลวกมือตัวเองอีกนะคะ
หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถูกแยกออกไปค่ะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ไปถามรายละเอียดจากฝั่งอดีตพันรยาแหละ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไง
อดีตภรรยาชื่อว่าป้าสำเนียงบัวคำนะคะ
แต่ว่าชื่อเล่นชื่อป้านกนะขอเรียกป้านกละกันนะคะหลังจากนี้
เล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
อดีตสามีของตัวเองค่ะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมาหาเรื่องมาทำร้ายร่างกาย
ชื่อว่าในสายันสร้อยเรืองศรีหรืออีท

นกคนใส่เสื้อขาวที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ
อีทเนี่ยเลิกรากันไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน
เพราะป้านกไปจับได้ว่าลุงอีทเนี่ยแอบไปมีหญิงอื่น

และล่าสุดที่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ก็คือลุงอีทเนี่ยโทรมาหาป้านกบอกว่า
น่าจะมาเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยทั้งเครื่องเลย
แต่ป้าเนี่ยบอกว่าก็ฉันเป็นคนซื้อ
มันจะต้องอยู่กับฉันมันต้องเป็นของฉัน
ด่าทอกันก่อนนะคะในโทรศัพท์
ไม่จบมาตามกันที่ร้านอีกเนี่ยค่ะ
แล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
เป็นร้านหอยทอดผัดไทยนะ

พอนายสายันหรือว่าลุงอีทมาถึงที่ร้านทะเลาะกันยกใหญ่เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินปรีเข้ามาจะทำร้ายร่างกายป้านก
ทำให้เพื่อนของป้านกซึ่งขายกาแฟอยู่ข้าง
ชื่อว่านางสาวธนานันเนี่ยต้องเข้ามาห้าม

ลุงอีทเนี่ยทำร้ายร่างกายไปเลยตบด้วยกระทืบด้วยและขู่ฆ่า

เอาเจ็บกายด้วย

เห็นน้ำร้อนที่กำลังต้มจะทำกาแฟจะชงกาแฟ

ใช่เอ้าป้านกบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
พาเพื่อนคนนี้ที่พยายามจะช่วยชีวิต

ตำรวจให้ผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย
เอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายกับลุงอีทค่ะ